สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการบันเทิงไทยรัฐนะคะสวัสดีค่ะ
วันนี้อยู่กับเราสองสาวถึงไม่หมวยแต่ก็สวยมากนะคะ
ต้องแล้วนะคะคุณผู้ชมค่ะวันนี้นะคะจะมาเล่าเรื่องราวของหมวยรี่
คือก่อนหน้านี้เนี่ยมันมีประเด็นเรื่องลายหลุดออกมาหลายคนเข้าใจว่าหมวยลี่เนี่ยเป็นคนปล่อยลายหลุดออกมาด้วยตัวของเธอเองหรือเปล่านะคะ
ซึ่งล่าสุดค่ะเธอออกมาเปิดใจด้วยน้ำเสียงสั่นเคลือนะคะว่าลายหลุดความสัมพันธ์ระหว่างเธอกับโป๊บธนวัฒน์เนี่ย
จริงแล้วตัวเธอเองไม่ได้เป็นคนปล่อยแต่โดนแฮ็กไลน์และ ไอ จี ซึ่งเหตุนี้เองค่ะที่ทำให้ความสัมพันธ์ระหว่างเธอกับโป๊ปต้องยุติลง
เพราะฝ่ายชายเข้าใจผิดคิดว่าเธอเป็นคนทำเพื่อแฉพร้อมกับแจงเรื่องที่ถูกมองว่าขายบริการเพราะด้วยยอดเงินที่ได้รับรวมถึงสถานะก่อนหน้านี้กับพี่หมื่นโป๊ปที่ฟังดูแล้วเหมือนคนที่คบหาดูใจกันอยู่เลยล่ะค่ะ
ไม่ไม่รู้ว่าเรียกว่าอะไรก็เป็นความรู้สึกดีดีแล้วกันตอนนี้ก็เป็นเป็นพี่น้องกันรู้สึกแย่เหมือนกันนะคะพี่ลองนึกสภาพนะ คนมาถามแม่เราแบบ
ลูกเธอขายตัวเหรอ ลูกเธอทำอาชีพขายบริการเหรอ หนูต้องรู้สึกยังไงก็คือคุณแม่รับรู้เรื่องราวที่ผ่านมาตลอดอยู่แล้วแหละแล้วคุณแม่เขาก็รับทราบมาตลอดว่ามันเป็นยังไงส่วนเงินหมื่นหนึ่งพี่หนูบอกตรงๆเลยนะ มันไม่ได้เยอะเลยอะอืมคือพี่เขาแค่ฝากซื้อของแค่นั้นเองค่ะไม่ได้มีอะไรแชทหลุดเนี่ยอันนี้ไม่ทราบจริงๆว่าหลุดมาจากไหนมันเกิดเนื่องจากด้วยเราโดนแฮ็กไลน์ไปก่อนแล้วก็มีโด
แฮ็กไอจีไปแล้วก็ได้เข้าไปแจ้งความแล้วเพราะว่า มันทำให้เราเสียหายรู้อยู่แล้วว่าถ้าเราทำอะไรแบบนี้ออกไปคือมันจบมันพังแน่ๆแล้วเราก็ไม่ได้คิดจะทำด้วยไม่อยากให้คิดด้วยค่ะว่าเป็นเพราะกระแสตรงนี้เราถึงกลับมาทำงานในวงการบันเทิงได้และบอกตรงๆค่ะว่าไม่ได้อยาก จะทำงานตรงนี้แล้วถ้าพี่เขาได้ดูวันนี้แล้ว และยัง และเชื่อขึ้นมาบ้าง
เคลียร์กันแต่ถ้าพี่เขาก็ยังคิดเหมือนเดิมก็ไม่เป็นไรค่ะเราถือว่าเราได้เคลียร์ตัวเองแล้ว ตามนั้นค่ะ
คือนักข่าวเนี่ยเขาถามว่ายังรักพี่โป๊ปอยู่ไหมคุณเหมยเล่นก็บอกว่าตามนั้นนะคะ ตามนั้นก็คือตามข่าวก็คือยังรักอยู่เป็นพี่เป็น
ถ้าเกิดว่าใครได้เห็นในโลกโซเชียลของฝั่งพี่โป๊ปเองพี่โป๊ปเขาก็มีการอัพด้วยเหมือนกันนะอัพเป็นวิดีโอเขาซ้อมบทละครอยู่เขาบอกว่าแล้วในบทที่พูดเนี่ย
มันช่างโยงกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นอยู่เหมือนกันนะ

ไม่มีอะไรจะเคลียร์มันจบไปแล้วตั้งตอนนั้น

คือหนุ่มเมฆจิรกิจแฟนเก่าเขาออกมาโพสต์ว่า
เนี่ยเหม๋ยลี่ไม่ได้ทำแค่ครั้งนี้ครั้งแรก

เคยถูกแฉจนเพื่อนเกลียดมาแล้ว
เคยถูกแฉว่าทำร้ายร่างกายหมวยลี่มา
นอกจากนั้นยังมีเอเอฟอีกสองคนด้วยนะคะ